ใครที่ยังหาบ้านเช่าอยู่นะคะดิฉันมีมาแนะนำนะคะ
เพราะว่าไปเจอในโลกโซเชียลมีเดีย

ห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขก
แล้วก็มีที่จอดรถด้วยอุ้ยดูดีมาก
เดี๋ยว นี่หน้าปากซอยทางเข้าถูกไหมสุภัสรา
อันนี้ตัวบ้านเลยค่ะ บ้านที่ บอกเมื่อกี้เหรอหลัง นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ เอาวางราคามาเลยเปิดราคา
เดือนละสี่พันห้า เขาบอกว่าให้เช่าตามสภาพแหละเอ อ
แต่สภาพเป็นแบบไหนให้คุณผู้ชมดูแต่ละห้องเอาเองนะคะ
เป็นห้องห้องนั่งเล่น มีระเบียง อุ้ย บาโค นี่ ระเบียง บ้าน
บางคนนี่ได้เห็นจิบกาแฟยามเช้า
ห้องนอนโอ้โหเป็นลักษณะวินเทจละกัน
ฉันขอใช้คำนี้นะคะ แต่เขาบอกว่า ค่ะ
มีคำถามเกิดขึ้นในเน็ตว่านี่ให้เช่าอยู่อาศัย
หรือเช่าทำฉากหนังผีคะ
ไม่ใช่แต่เป็นการยืนยันออกมาแล้ว
จริงเหรอ ให้เช่าจริง บ้านหลังนี้อยู่แถวไหนนะ
เขาบอกว่าอยู่ย่านทะเลทองช่างอากาศอุทิศสี่เขตดอนเมืองค่ะ
และเป็นการประกาศให้เช่าจริงนะค่ะ
ด้วยราคา สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
เขาก็บรรยายลงไปเลยนะคะเอาอย่างที่บอกนะห้าห้องนอนสองห้องน้ำ
หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวมีที่จอดรถด้วยเรียบร้อยนะคะ
ชาวเน็ตเห็นแล้วโอ้โหขออนุญาตคอมเมนต์
และคอมเมนต์แต่ละอย่างเนี่ยนะคะลักษณะทำให้เราคิดภาพตาม
ไม่ว่าจะเป็นฝาผนังที่มีช่องโว
ถ้ามองแล้วจะมีใครมองออกมาไหมอะ หรือว่าสายตาที่จ้องผ่านร่องปูนในห้องน้ำ
โอ้มันจะมีไหมเราจะเจอไหมอะไรแบบนั้น
แอบคิดเหมือนกัน เข้าห้องน้ำแล้วในช่องปูนนั้นจะมีใครอยู่ เออ

นี่แต่ละคนตาดีมากนะบอกว่าริมห้องในห้องนอนเตียงนอน ไหนขอดูภาพเตียงนอน
คราบที่มีอยู่น่ะนั่นคราบน้ำเหลืองหรือเปล่าบนเตียง
เอาก็คิด ชาวเน็ตชาวเน็ตนะคะนี่ชาวเน็ตนะ อันนี้ชาวเน็ตเนาะ
ก็คิดก็จินตนาการไปถูกไหม
นี่คือลักษณะการจินตนาการของชาวเน็ต
และบางคนถึงขั้นที่มุ้งลวดหน้าต่างมีหน้าคนร้องไห้

เขาก็แซวนะเป็นลักษณะแซว
อยากเห็นผีให้ไปนอนบ้านร้างแต่ถ้าเกิดอยากหนีความอ้างว้างให้มานอนบ้านพี่
แต่ถ้าพี่เช่าบ้านหลังนี้หนูหนีพี่ดีกว่ามั้ง
บางคนบอกเออ
ว่าสรุปแล้วให้เช่าจริงใช่ไหมเขาบอกให้เช่าจริง
เจ้าของบ้านรักบ้านนี้มากนะ
คือเขาก็บอกแบบนี้นะคะอยู่ในซอยที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลหน้าปากซอยมากเท่าไหร่ด้วยนะคะ
แต่สรุปว่าให้เช่าจริงแหละ

แล้วก็เจ้าของชอบบ้านหลังนี้บ้างเป็นแนววินเทจ

น่าจะดูบรรยากาศเออน่าจะดูดีอยู่นะคะ